ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุเตือนใจกันหน่อยนะคะ
รถขับราก็ย้ำเตือนกันตลอดแหละค่ะด้วยความเป็นห่วงระมัดระวังนะคะ
เหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะรถกระบะขับมาและปรากฏว่าเสียหลักไป
พุ่งชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์สองคันแล้วหนึ่งในสองคันเข้ามาด้วยกัน
พ่อแม่และลูกเสียชีวิตคาที่เลยนะคะส่วนคนขับรถกระบะก็เสียชีวิตคาที่เช่นเดียวกันค่ะ
เพราะนี่คือสภาพรถกระบะไปอัดก๊อปปี้กับต้นไม้ข้างทางแบบนี้คือสภาพเละค่ะยับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่เหลือเหมือนกันนะสำหรับคนขับนะ
เหตุการณ์นี้สรุปแล้วมีคนเสียชีวิตสี่คนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรายก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นสดร้อนช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ในท้องที่ของสภ.บางสะพานแล้วก็หลังจากนั้นตำรวจสภ.บางสะพานเองก็โทรติดต่อกู้ภัยให้มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายเพชรเกษมช่วงหลักกิโลเมตรที่สาม
ในพื้นที่บ้านธรรมรัฐตำบลทองมงคลอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์
มุ่งหน้าขาเข้ากรุงเทพมหานคร
พอไปถึงตำรวจกู้ภัยไปพบซากรถกระบะคันนี้นะคะ
ที่บอกว่าเสียหลักมาชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์อีกสองคัน
ในรถเนี่ยพบศพคนขับก็คือนายจำเนียนจีนพุกอายุหกสิบสามปี
ถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตติดอยู่พวงมาลัยเลยนะคะ
กู้ภัยก็ต้องช่วยกันใช้เครื่องตัดทางนำศพออกมาจากซากรถ
ถูกอัดอยู่กับซากรถกระบะ

มอเตอร์ไซคันนี้แหละค่ะที่พ่อแม่ลูกสามชีวิตเสียชีวิตคาที่นะคะ
พ่อก็คือนายวิวัฒน์วันอยู่อายุสามสิบหกปีเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
ส่วนภรรยาก็คือนางสาววิรยาขุนจันทร์อายุสี่สิบเจ็ดปี
แล้วก็ลูกชายคือเด็กชายนัชนันขุนจันทร์น้องอายุเก้าขวบนะคะ
ใกล้กันไปพบรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
แต่ว่าเคราะห์ดีคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คือนายสำรานพร้อมมูลอายุหกสิบห้าปีค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามน้องชายของนางสาววิรยาผู้ตายเนี่ย
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุพี่สาวกับลูกชาย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปรับนายวิวัฒน์ก็คือเป็นสามีที่ทำงาน
แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่รถกระบะอิซูซูสีดำเนี่ยค่ะ
ขับตามหลังมาเสียหลักพุ่งชน

แล้วก็ไปเฉียวชนกับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง

ที่สุดแล้วรถกระบะแล้วก็รถของพี่สาวเนี่ย
อัดติดเข้ากับต้นไม้ข้างทาง
เพราะฉะนั้นแล้วเหตุสลดครั้งนี้ก็
เบ็ดเสร็จแล้วเสียชีวิตสี่ศพนะคะ

รับแฟนแล้วก็กลับมา

พาลูกไปด้วยเหรอพาลูกไปด้วย
แฟนทำงานที่ไหนอะ ขับรถใหญ่รถบรรทุก ขับรถบรร
ทุบ อืม แล้ว
นอกเหนือนี้ก็มีมีลูกมีอะไรไหม?

เพราะเดี๋ยวเจ้าของรถที่ว่าเขาขับอยู่

ต้องมีการไปสอบปากคำ

พยานแวดล้อมที่เห็นเหตุการณ์นะคะ

เพื่อที่จะเอาผิดแล้วก็ไปหาสาเหตุ
ของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะคะ